เข้าเรื่องเลยเดี๋ยวเสียเวลาไม่ได้
บาสเขาบอกตอนนี้อะไรเขามีแฟนเป็นแฟนใหม่ชื่อบาส

เจอวันนี้เมื่อคืนน่ะผมสารแนส่งไลน์ไปถามมาก่อนแล้ว อ่าแล้วแล้วในไลน์ตอบว่า เจอแพทที่ไหน วันนี้เจอเจอแถวลาดพร้าวซอยสิบห้า โอเคค่ะลาดพร้าว เอาแล้วยังไงแล้วยังไง บ้านใครนะ ผมตรงไปเนี่ย
คนนี้ใช่เลยแฟนใหม่จริงของแพทย์นับประพา
เป็นข่าวส่งให้แพทย์ แล้วหนุ่มก็ถามว่า
แฟนใหม่ ใช่ไหมฮ่าฮ่า แพทโอ๊ยไม่ใช่ฮ่าฮ่าลงกันใหญ่เลยนะ แฟนใหม่ใช่ไหม แพทบอกว่า
ตลกข่าวเยอะมากแล้วก็เป็นแพทย์เป็นรูปการ์ตูน
คือแพทย์เขาบอกว่า
เมย์บอกว่าไม่มีไม่มีอันนี้ แพท
เขาเขาก็เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยแพทย์เขาโสดค่ะ
ก็ยังไม่ได้ตกลงจะคบกับใครเลย
รับนะคะว่าตอนนี้นี่มีคนเข้ามาเยอะมาก
แต่แพทย์ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกับใคร
ก็บอกว่ารู้จักกันค่ะ
ก็เป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามานะคะไม่ใช่คนเดียว
แพทย์ก็ไปเม้นต์ไม่กี่ครั้งรู้จักก็เข้าไปแซวเฉย
คนมองแพทย์ยังชอบหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมใช่ไหม อืม

และไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่เข้ามาคุยนะคะ
ใช่ค่ะเขาบอกเลยว่าเขายอมรับว่าเขาเนื้อหอม

ทุกวันนี้หน้าบ้านหนูจะเป็นมอไซควินอยู่แล้ว
คือมอไซค์แบบไปจอดกันเต็มเลย
ขี่ผ่านไปผ่านมาผ่านไป จริง จริงปะเนี่ย

เขาคิดว่าแกชอบมอเตอร์ไซค์ไง
ก็จะมีไอ้พวกเด็กแว้นเนี่ยขี่ปู๊ดปู๊ดปู๊ดปู๊ดผ่าน

อ๋อเหรอคะเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาเนื้อหอม
เนื้อหอมจริงพี่หนุ่มก็ยืนยันแล้วนะคะแต่แพทย์ยังไม่ได้ตกลงกับใคร
นะคะแพทย์คุยกับเขาแบบเพื่อนไม่ได้มีใครพิเศษ แล้วเขาถามว่าไม่เข็ดกับความรักเหรอเขาบอกว่าก็ก็ก็ใช่ค่ะ แพทย์ไม่ได้เข็ดแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้น
ด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีแฟนนะคะเราเป็นเพื่อน กัน ตอนนี้ก็มีคู่จิ้นกับคุณโตโน่อยู่นะ
กับคุณโตโน่ก็ฝันสลายไปไงพอดีมีคุณบาสเข้ามาก่อนนี่ไง
แล้วบาสบิ๊กไบท์เนี่ยเขาก็ออกมาระบุชัดเจนเหมือนกันนะคะกับสาวแพทย์เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น อ้าว เออบาสก็ต้องอย่าเพ้อนะ
คนชื่อบาทเนี่ยเหมือนสมรักคำสิงไง สมรักเขาไม่ได้เพ้อสมรักเขา ไม่ได้โม้
เออเขาไม่ได้โม้เขาพูดจริงไงเห็นไหมนี่เขาออกมาพูดจริงเขายอมรับเลย
บอกว่าผมกับพี่แพทย์เป็นพี่น้องกัน จนเจอเนอะ
ใช่เขาไม่เขาลงในเฟซบุ๊คของเขา

ทำท่าอย่างนี้บาสทำไมทำท่าอย่างนี้ I love you.
ถ้าฮิตของพวกเด็ก มดดำ

บอกพี่มดดำเลยบอกพี่มดดำเนี่ยเขา

กีฬาเหรอ กีฬา

วันนี้น้องรถเมย์น่ารักค่ะ

ต้องบอกฝากบอกแทนคุณแพทย์ไปนะฮะสำหรับหนุ่ม
ก็ไม่ต้องไปแล้วตอนนี้ นะ
เขาก็ยังไม่ได้เขาก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อนตอนนี้
พูดเองอย่างนี้เดี๋ยวก็บื้นกันแป้นอยู่หน้าบ้าน